ตอนนี้สามร้อยสิบสองเสียงของซีกรัฐบาลว่าที่รัฐบาลพรรคก้าวไกล ครับ
ก็อย่างที่ทราบต้องการอีกหกสิบสี่เสียง
จะหกสิบสี่เสียงจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดสสก็ได้ ครับ

คุณสิริกัญญารองหัวหน้าพักก้าวไกล
วันนี้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดยืนยันเหมือนเดิม

ครับ อืม ครับ ครับ ที่เหลือเนี่ยคือหาเพิ่ม เผื่อ เผื่อพร่องเผื่อ ขาด

คิดว่าพอไหมถึงไหม
ผมลึกๆก็ยังรู้สึกว่าอาจจะถึง นะครับอาจจะถึง
เพราะว่าคือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความไม่แน่นอนเยอะหลายเรื่อง
แต่ว่าการเลือกประธานสภาที่ผ่านมา
ทำให้เราเห็นข้อมูลใหม่อะไรบางอย่าง
คือถ้าเกิดมันมันจะเกิดเกมยืดเยื้อคล้ายๆกับว่ามีการวิเคราะห์กันมาก่อนหน้านั้นอะ
ไอการโหวตรองประธานคนที่หนึ่งเนี่ย
ตัวเลขมันน่าจะมาที่สามร้อยสิบสองต่อร้อยที่เหลือร้อยแปดสิบกว่าที่เหลือ
มันไม่น่าจะมีตัวเลขงดออกเสียงขนาด เจ็ดสิบเจ็ด
มันควรจะสักหนึ่งที่หนึ่งเสียงเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ

มีคนไม่งดมีคนงดออกเสียงตั้ง
มันสื่อความ มันมันทำให้เกิดตัวแปรใหม่ขึ้นมาว่าถ้าเจ็ดสิบ
กว่าเสียงตรงนี้เอาเจ็ดสิบหกแล้วกันนะครับ

ถึงวันโหวตนายกอะเขาโหวตให้คุณพิธา

ไม่ต้องพึ่งสส ไม่ต้องพึ่งส วไม่ต้องพึ่ง สวไม่ต้อง ไม่ต้องสนเลยว่าสว จะคิดยังไง
แต่ถ้าเขาไปจับมือกับอีกที่เหลืออีกร้อยห้าเสียง
เป็นร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบแปดของเขาอะแล้วไปบวกกับสว
แล้วเกิดฝั่งนู้นเขามีคนเสนอขึ้นมาหนึ่งคนมาแข่ง

สมมุติมีข่าวบอกว่าจะเสนอคุณพิรพันธ์

แม้จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แต่อาจารย์วิษณุบอกเดี๋ยวก็ข้างมากเอง ถูก เดี๋ยวก็ข้างมากเอง
กับอีกอันหนึ่งคือถ้าเขายังเป็นเสียงที่งดออกเสียงอยู่อย่างนี้
แม้กระทั่งการโหวตนายกแปลว่าไม่ว่าฝั่งนี้จะเสนอหรือไม่เสนอ
คุณพิธาก็ยังไม่ได้เป็นนายกแปลว่าจะไม่มีใครได้เป็นนายกเลยในวันนั้น
เพราะในการโหวตเลือกนายกการงดออกเสียงก็คือการไม่ให้เสียง
ใช่ คือโจทย์ โจทย์ต้องการสามเจ็ดหกของ ของเจ็ดร้อยห้า มันไม่ถึงสามเจ็ดหก เออ
อาจารย์โอลานะฮะคิดว่าคิดว่าก้าวไกลเขาเขาได้แล้วจริงไหม
อย่างที่เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาได้แล้วเขาถึงแล้วนัดเดียวผ่านครั้ง เดียวผ่าน ทุก ครั้งนะ
ทุกครั้งนะครับเวลานักการเมืองนะครับมาหาเราที่บ้านนะครับ
ก็จะบอกว่าช่วยสนับสนุนเรานะครับ และเราก็จะตอบอย่างนี้ไปทุกพรรคว่า
ผมช่วยแน่นอน ผมว่านี่คือมารยาททางการเมือง นะครับที่นะครับสวก็ดีนะครับ อ่า
หรือผู้นำทางการเมืองที่นะครับมีการพูดคุยเนี่ยเขาก็ต้องตอบด้วยมารยาทนะครับ
อย่างไรเสียก็จะสนับสนุนแน่นอนนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้ก้าวไกลก็ ก็จับคำพูดนี้มาพูดต่อ
สองนะฮะมันเป็นวิธีการในการสื่อสารทางการเมืองนะฮะไม่นะฮะต่อสาธารณะ
ไม่ใช่บอกว่าเออเราไปทาบทามแล้วเราไปคุยแล้วเขาไม่สนับสนุนเราเลยก็ไม่ได้
อย่างไรเสียก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นเห็นว่าเนี่ยมีคนพร้อมจะสนับสนุนนะครับ
ก้าวไกลแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายในสภาพการเมืองไทยที่มันไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เนี่ย
มันก็ต้องรอนะครับสัญญาณพิเศษหรือว่าข้อมูลใหม่ที่จะทำให้สวตัดสินใจ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ